ช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนสายช็อปออนไลน์กันนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเดี๋ยวนี้ก็หันมาช้อปปิ้งออนไลน์กันมากขึ้น

ในมือถือในหน้าจอคอมก็ได้แล้ว

เพราะว่าเราไม่ได้เห็นไม่ได้จับสินค้าเอง

ทีนี้เนี่ยไปซื้อของออนไลน์จากเฟซบุ๊ก
ตกลงต่อรองราคากันทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว

เขาเคยสั่งซื้อและโอนเงินไปแล้ว
ถูกประกาศขายในเฟซบุ๊คใหม่

แต่ที่แน่โอนเงินไปแล้วแล้วไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายก็คือนางสาวสุนิตรา
อุไกรสาค่ะอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นพนักงานบริษัทเอกชนในอำเภอ
จังหวัดขอนแก่น คุณสุนิตราเนี่ยบอกว่าเป็นคนชอบซื้อสินค้าผ่านออนไลน์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ ไม่เคยมีปัญหาถูกหลอกมาก่อนเลย

ไปดูสินค้าออนไลน์ซึ่งเป็นสินค้ามือหนึ่งและมือสอง
ไปเจอตู้แช่ขนาด สามจุดเจ็ด คิว ในราคา สามพันห้าร้อย บาทมือสอง
มีใบรับประกันที่ยังเหลืออยู่ด้วย
ก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อ
ลงประกาศขายเอาไว้เธอก็เลยติดต่อพูดคุยกัน
ก็คุยต่อรองราคาสอบถามการโอนเงินการส่งพัสดุ
จนสุดท้ายก็ตกลงปลงใจจะซื้อแล้วล่ะ
ซื้อขายกันได้ในราคา สามพัน บาท
โอนเงินไปส่งที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าเอ้าไปเห็นสินค้าอีกชิ้นนึงค่ะ

เธอก็สอบถามราคาว่าเอ๊ะแล้วชิ้นนี้ล่ะเท่าไหร่
ก็ตกลงกันจ่ายเงินเพิ่มอีกหกร้อยห้าสิบบาทได้มาสองชิ้น
รวมเป็นเงิน สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ก็โอนเงินไปเสร็จสรรพเรียบร้อย โอนเงินปุ๊บ ปิดเฟซปั๊บเลยจ้า อืม หน้าจอมันเหมือนแบบเขาลบออกไปแล้วอะแล้วพี่ก็เข้าเฟซเขาไม่ได้อีกเลย ใช่ลักษณะคือเหมือนกับ เขาเขาลบเราออกไปในในกรุ๊ปที่เราคุยซื้อ เหมือนกับโดนบล็อกไปเลยครับ

เขาบอกว่าของเขาเนี่ยหยุดทุกวันจันทร์ถ้าที่อำเภอชุมแพร
พี่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวรอดูอังคาร

พี่พี่ก็ทำใจแล้วแหละเออก็ช่างมันถือว่าฟาดเคราะห์
ล่าสุดที่มันน่าเจ็บใจกว่านั้นก็คือว่า
ไปเจอสินค้าภาพเดิมคือตู้แช่ สามจุดเจ็ด คิว ในราคา สามพันห้าร้อย บาทมือสอง
ใบรับประกันข้อกั้นเด็กพวกนี้แหละค่ะ
ถูกขายอยู่ในเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อใหม่ว่านายหัวป๊อป

ราคาเดิมตู้เดิมแบบเดิมคำโฆษณาเดิมหมดเลย
ก็คาดว่าคงจะเป็นมิจฉาชีพคนเดิมนี่แหละ

พอได้เงินจากเหยื่อก็เชิดเงินหนีปิดเฟซบุ๊กไปสมัครใหม่
ก็เลยมีการหลอกถามค่ะเพื่อเอาข้อมูล
ตอนนี้เธอบอกว่าเตรียมตัวเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วนะ
จะได้ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มมิจฉาชีพรายนี้ไม่ให้ไปหลอกใครได้อีกค่ะ